เพราะอะไรรู้ไหมรถที่ขนหมูเนี่ย

หมูร้อยสามสิบกว่าตัวเทกระจาด
เต็มถนนหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านรวมถึงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะ

เพราะว่ารถบรรทุกสิบล้อที่บรรทุกหมูมาเนี่ยนะคะ
ชนกับรถกระบะจนพลิกคว่ำ

มันเป็นจุดยูเทิร์นหน้าด่านสุรกากร

จังหวัดสุรินค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้

ว่าเกิดอุบัติเหตุเป็นรถบรรทุกสิบล้อ

ทะเบียนสุรินจอดอยู่กลางถนน

คนขับรถกระบะก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน

เขาเนี่ยหัวแตกนะ
แต่ว่าแตกไม่เยอะมากก็ยังให้การได้อยู่
บอกว่าผมขับรถมาตามทาง

แต่คาดว่าน่าจะเลี้ยวกลับรถทัน
ทีนี้พอกลับรถมาแล้วกำลังจะตั้งลำอยู่ในเลนซ้าย

ชนท้ายกระบะด้านซ้ายอย่างจังเลย

หมูกระจายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
แล้วหลังเกิดเหตุนะนะตัวนาย
โกศลคนขับกระบะเขาก็ตกใจมากแต่พอมีสติก็รีบออกมาจากรถ
เขาบอกว่าเอาจริงนะพี่บอกกับนักข่าวแบบนี้นะ
ผมไม่คิดเลยว่าผมจะรอดมาได้
แล้วนักข่าวก็เลยถามไงว่าห้อยเหรียญอะไรหรือเปล่า
เขาหยิบเอามาให้ดูเนี่ยนะคะบอกว่าผมเชื่อว่าวัดพระเครื่อง
เหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินวัดไพรพัฒนาที่ศรีสะเกษ
รวมถึงเหรียญพญาครุฑที่หลวงปู่มีวัดบ้านโพนทองที่อำเภอกาบเชิง
ปลุกเสกให้ผมนี่แหละห้อยคออยู่นี่แหละ
ผมเชื่อว่าทั้งสองสิ่งช่วยไว้ไม่ให้เกิดอันตราย
ผมเลยไม่ได้เป็นอะไรมากหัวแตกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ทีนี้ตำรวจก็นำตัวคนขับรถทั้งกระบะทั้งรถบรรทุกหมู
ไปตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็สอบสวนหาสาเหตุ
ของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ